ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
คุณตั้ม ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน โอ้ยเลิศมากนะคะดีใจจริงๆดีใจสุดๆคึกคักกันทั้งสตูร้องได้แบบนี้รับแล้ว ห้าพัน บาท
เพลงที่ร้องไปนะฮะเพลงที่หนึ่งครับนั่นก็คือเพลงอกหักจากปากใต้ของคุณเอกชัยศรีวิชัยนะฮะ
เพลงนี้ได้ครูประจวบวงวิชานะครับยอดนักแต่งเพลงชาวใต้เป็นผู้เขียนให้นะฮะ
ซึ่งคุณเอกชัยได้นำเพลงนี้มาร้องและกลายเป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของคุณเอกชัยเพราะว่าแกมีเพลงดังเยอะทีเดียว
ต่อกันเลยครับมาเครื่องติดแล้วนะฮะมาถึงเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตั้มพร้อมนะฮะ อินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ

ตัวคนร้องยังไงไม่รู้แต่กองเชียร์มีปรบมือปั๊บอย่างนี้เลย โอ้ยเป็นเพลงที่ ตัวต่ำเองเนี่ยรูปอย่างนี้แล้วเนี่ย
อย่างนี้เลยฮะ เขาหาวหรือเปล่า หวานแล้ว เขาอย่างนี้เขาทำ
คือท่าอะไรแบบเสร็จแน่เสร็จแน่นอน หวานหวาน เสร็จผม

เพลงนี้ขึ้นมาผมว่าเข้าทางน้องเลย
ผมว่าแน่แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์

น้องร้องได้ครับไม่ต้องใช้ตัวช่วย
โอ้ร้องได้ไม่ต้องใช้ตัวช่วยสนุกมาเลย ยอด

เราของเสียงเพลงเนี่ยหน้าตาก็คล้ายๆ

คนอื่นตัวเองก็หยุดบ้างก็ได้

แบบเหมือนคำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ครับ

เล่นครับ

ทางด้านล่างใครคิดว่าตั้มต้องใช้ตัวช่วย
ไหนขอดูมือไม่มีเลยเหรอ?
ทุกคนมั่นใจในตัวตั้มหมดเลยว่าเพลงนี้ไม่ต้องใช้ตัวช่วย

แม้เพียงคำเดียวก็ทำให้คุณตกรอบได้

ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้

เพลงนี้เนี่ยไม่เร็วเท่าไหร่
คุณผู้ชมก็เอาใจช่วยคุณตั้มด้วยนะครับ
เพื่อตู้อาหารปลาของเขา
จะสำเร็จหรือไม่มาดูกัน

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอ
กระทง สายน้ำไหล
เชี่ยวไหล ส่งกระทงสองเราแยกทาง
กระทงเท่านั้น ลงไปเหมือนใจมุ่งหวัง
กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างหาทางไม่เจอ
ตั้งแต่วันนั้น พี่ก็กังวลไม่ห่าง
เฝ้าคิดกลุ่มในหัวใจ กลัวใครเข้ามาแย่งเธอ
กลัวพี่กับน้องแยกทางหากันไม่เจอ
กลัวใครเข้ามาพรากเธอเหมือนดังกระทงลงทาง
ลา ร้ายวันลอยกระทง
บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักเรา อับรา
เจ้าเปลี่ยนหัวใจมีใหม่สมใจมุ่งหวัง
พี่เหมือนกระทงหลงทางอ้างว้างหัวใจลอยวน
เพ็ญเดือนสิบสองพี่ลงกระทงเดียวได้
ปีนี้ไม่มีหวานใจเคียงกายเหมือนใครหลายคน
กระทงอ้างว้างล่องไปกับสายน้ำมนต์
เปรียบความรักพี่มืดมนหาคนร่วมทาง
อะไรครับ

มันมันมันยังจะมีทะแม่งทะแม่งอยู่ แต่มั่นใจน้องร้องได้ถูก แต่ว่าผมอาจจะเป็น
ดนตรีสักนิดนึงหรือฟังที่ฟังผมฟังเมื่อกี้น่ะนะ

แม่งทะแม่งตรงไหนฮะ ตรงดนตรีมันมันดนตรีมันไปกบที่ที่ตอนน้องร้องน่ะดนตรีมันไปกบนิดหนึ่งผมก็

เพลงนี้ ครับ อาตะกี้บอกห้าสิบห้าสิบ เขาบอกว่ามั่นใจแหละ เขาบอกว่าดนตรีเพี้ยนแต่คิดว่าน้องร้องถูก อ๋อนี่ไง เพี้ยนก็ได้ ครับ เออมันดนตรีมันไปกบไปตรงเมื่อกี้ผมอยากจะฟัง ดนตรีไม่เกี่ยวครับ

ไม่เป็นไรครับก็เอาใจช่วยน้องกันแล้วกันคิดว่าน้องทำถูกคิดว่าน้อง ฟันธงครับ คนดี คนดีไม่มีพิษไม่มีภัยในโลกของพี่แป๊ะ
ไม่มีใครผิดเลย ไม่เคยว่าใครเลยนะ ไม่เคยว่ากันเลย ไม่เคยว่า
ให้เลยดีมากเลยนะฮะ นี่ฉันก็รู้ว่าเธอมีความกดดันอยู่ในจิต
เธอระแวงอะไรทำไมเธอไม่มั่นใจเหรอตอนร้อง

ก็คิดว่าร้องถูกครับแต่ว่าก็กลัวเฉย

คุณตั้มจะผ่านได้หรือไม่นะฮะ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณตั้มร้องได้หรือ

เคยผิดหวังอะไรในชีวิต หนักไหม?
ก็ หนักที่สุดเลยครับก็
เอาโพยข้อสอบไปลอกในห้องเรียนตอนมหาลัยแล้วจับได้ก็เลยติด F ครับ
อ๋อนั่น เป็นตอนที่ ผิดหวังคุณแม่เสียใจนะฮะคุณแม่เสียใจครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เงินไปซื้อตู้ให้อาหารเนี่ยจะทำยังไง
ก็คงต้องขายแบบเดิมต่อไปครับ นะครับ
จะเสียใจไหม ก็เสียใจครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณตั้ม ร้อง
คุณตั้ม ร้อง

องได้ให้ล้าน